สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยประเทศไทยของเรา
ฟ้ากลับมาเปิดอีกรอบนะคะทำให้ตอนกลางวันเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
คุณผู้ชมเนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราเนี่ย
มีกำลังอ่อนลงค่ะนอกจากนี้ร่องฝนเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวนะคะ
ไปทางภาคเหนือทำให้ฝนในประเทศไทยของเราเริ่มลดลงค่ะ
ฝนจะตกราว สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ
แต่หลังจากนี้ค่ะฝนไม่หายไปไหนนานค่ะ
เพราะว่าหลังจากช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไปร่องมรสุมฝนนะคะ
จากประเทศลาวจะเคลื่อนตัวลงมาคุณผู้ชม
บวกกับมรสุมฝนที่ปกคลุมประเทศไทยของเราเนี่ย
จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานนะคะ
ต่อจากภาคอีสานก็จะเป็นภาคเหนือค่ะที่ได้รับผลกระทบ
ก่อนที่หลังจากนั้นนะคะจะได้รับผลกระทบทั่วทั้งประเทศค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับฝนหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลันค่ะ

น้ำท่วมขึ้นมานะคะในบริเวณเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์
ล่าสุดต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะคะ
เพราะว่าส่งผลกระทบต่อการสัญจรไปมาของประชาชนค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้